คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องท้ากฎหมายเหมือนกันค่ะ ครับ
คือสองผัวเมียเนี่ยก็ถืออวนไปนะ

ทีนี้พอห้ามจับแล้วปั๊บ

นี่ค่ะสภาพในอวนที่จับปลามาได้นะคะ

ชาวบ้านร้องกับนักข่าวมาบอกว่ามีคนแอบมาลักลอบไง

อยู่ในสวนกรมหลวงชุมพรหนองตะเคียนที่สัตหีบ
ซึ่งจุดตรงนี้ค่ะเป็นที่ประดิษฐานอนุสวรีเสด็จเตีย
แล้วก็สารเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ตรงนี้มันถือเป็นเขตอภัยธานนะคุณผู้ชม
ห้ามจับสัตว์น้ำเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้
เขาจะเอาพันธุ์ปลาเอาสัตว์น้ำนานาชนิดมาปล่อย
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าจะปล่อยตรงนี้
ปล่อยปลาปล่อยสัตว์น้ำเนี่ย เป็นการสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อแล้วเขาให้จับได้เหรอปลา
ดังนั้นหนองน้ำแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ มากค่ะคุณผู้ชม ฮะ
ปลานินเอยปลาดุกปลาสวายปลา ไหล ปลาตะเพียนตัวโตเขาให้วางอวน

แต่นี่มีคนมาแอบจับไปแล้วก็เอาไปขายที่ตลาด
นักข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะ

คือตอนนั้นที่เจอนายวิรัตนพวงศ์ กับนางพัชรินทองขำ ครับ
กำลังลอบวางอวนจับปลาอยู่เลยค่ะ

ใช่นั่นน่ะพอเห็นอยู่กลางน้ำแบบนี้
สามีเก็บอวนที่วางเอาไว้ไงตั้งแต่ช่วงค่ำ
ส่วนภรรยาดูลาดเหลาอยู่ริมตลิ่ง
ทีนี้พอสามีเก็บแหเก็บอวนขึ้นมาจากน้ำปั๊บ
ได้ปลานินใช่ไหมได้ปลานินน้ำหนักตัวสักประมาณโล

รวมแล้วนี่มีเป็นสิบสิบตัวเหมือนกัน
พอเข้าไปถามทั้งคู่ก็บอกว่า
ที่ต้องมาลอบจับปลาในเขตอภัยธานเนี่ย
ชีวิตคู่เราลำบากเหลือเกินไม่มีตังค์
ต้องหาเงินไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
นักข่าวก็ถามไงเนี่ยทำแบบนี้มากี่รอบแล้วเนี่ย

แต่หลังจากนี้จะไม่ทำอีกแล้วไม่อยากติดคุก
ดูสิเอาปลามาใส่กระสอบแบบนี้
คือเขาเตรียมจะไปขายที่ตลาดนะคะ
ที่นี่เป็นเขตอภัยทานห้ามจับสัตว์น้ำนะครับ

นี่เอามาวางอวนไปขายกันน่ะ แล้วทหารก็ผ่านมา
เขาไม่ไล่เหรอ เราก็แอบเขาหน่อย ครับ
ไปขายทีได้กี่บาทเนี่ยเอาตรงๆคุยกับผม โลละสาม สามสิบบาทส่งเขา
ปลาอะไรอะปลานิน ปลานิน ป้ารู้ไหมว่ามันไม่ดีเลยอะ
คนเขามาปล่อยกันนะฮะ มึงอยู่ไม่ดีมันก็ไม่มีกินนายเอ้ย
ตอนแรกบอกว่าหากัน สี่ห้า โล หลังๆมาบอกว่า เจ็ดแปด โล
ไปขายโลละสามสิบก็ตีไป สอง ร้อยสามร้อยบาทที่เขา ได้นะคะ แล้วเขา แค่ กลับบ้านออก มา
แต่เนี่ยเขตอภัยธานนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไปแอบจับสัตว์น้ำ
ลักลอบจับสัตว์น้ำมันมีโทษมีความผิดนะคะ จำคุกไม่เกินหกเดือน
ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะครับ